อันนี้นะคะยาดองเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะที่จังหวัดตราด
คือดื่มยาดองจนเมา

หลังจากนั้นก็เกิดอาการทำลายข้าวของด่ากราด

แล้วช่วงเกิดเหตุคือเกือบตีสามเมื่อคืน

กลางดึกเลยชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วนะคะ

ไปได้หมด

มึงเลี้ยงลูกกูไม่ได้

จับเลยนะ

บ้าไว้หิบ

เป็นเก่งจริงอะ เก่งมาจากไหน ไปลงมาเลยไปลักคอไปแล้ว เป็นไรพวกมึงอะ บ้าเว้ยยิบ เออ ตรวจเยี่ยมมาเลยใครจะรู้มันเป็นยังไงต้องไม่รู้ กินเหล้าเมานี่ก็ อ่า
นี่แหละฮะท้ายสุดก็สู้แรงตำรวจไม่ได้นะฮะ

แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่พ้นความสามารถของตำรวจ
ก็ไปกันหลายนาย สามสี่ นายนะคะ

คนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าอยู่ในอาการคือ
ลักษณะเมาแล้วก็คุ้มคลั่งทำลายข้าวของ
ตะโกนด่าแกไม่รู้ด่าใครได้ยินเสียงไหมคะ

คือรู้ว่าก่อนหน้านี้ดื่มยาดองไป

ก็เลยอยากให้ตรวจปัสสาวะแต่ว่าสุดท้ายแล้วตรวจปัสสาวะนะ
ผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนท้ายนะคะ
นี่ค่ะเป็นผลงานจากตำรวจสพเมืองจังหวัดตราดนะคะ
ไประงับเหตุผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
เมาคลั่งอัลวาดอยู่ในซอยเฉลิมเกียรติ
หมู่หนึ่งตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณตีสองสี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้เอง

แล้วตะโกนโวยวายแบบนี้ชาวบ้านก็ตกใจ

มนตรีคลั่งมนตรีเมานะคะ
มนตรีนำสกุลทอดผักแว่นอายุยี่สิบสองปี

เป็นลูกจ้างของอู่ซ่อมรถเห็นไหมคะ
เมื่อสักครู่จะเห็นอู่ซ่อมรถด้วยไปยืนอยู่กลางถนนแบบนั้นแล้วด่า
ส่งเสียงดังไปทั่วเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยตำรวจเขาก็ใจดีนะ
ไม่ใช่ว่าตอนที่ไปถึงแล้วจะบุกจับบุกชาร์จตัวเลย
ตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมก่อน

แต่ถามว่ามนตรีฟังไหมไม่ฟังค่ะ

ยังพังสิ่งของในบ้านเนี่ยพังเสียหายด้วยนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยอาศัยจังหวะที่มนตรีเผลอ
เข้าไปชาร์จควบคุมตัวใส่กุญแจมือแบบนี้นะคะ
มนตรีไปที่โรงพักหนึ่งคืนค่ะ
นอนโรงพักหน่อยเปลี่ยนที่นอนนะคะ

แล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอารมณ์กลับมาเป็นปกติแล้ว
ประสานญาติให้มารับตัวกลับบ้าน

ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราไปคุยด้วยได้ ข้อมูลน่า สนใจมีปัญหาอะไรครับ
ภรรยาของนายจ้างของนายมนตรี

มีสามคนก็คือนายมนตรีตนเอง
แล้วก็สามีซึ่งเป็นนายจ้าง ของนาย มนตรีทะเลาะกับเมียเหรอ

แต่ทีนี้ ภรรยาของนายจ้างของนายมนตรี

เห็นนายมนตรีทะเลาะกับภรรยาอยู่นะครับ
พังสิ่งของภายในอู่พังเสียหาย

เขาไม่เคยเป็นขนาดนี้หนูไป อ๋อเขาท้องอีกแล้วใช่ไหม
ใช่คนที่สองกำลังท้องอยู่ห้าเดือนแต่ว่า
ก่อนหน้านี้เขาเคยมีดื่มเหล้ามีทะเลาะไหม มีทุกวันแต่หนัก แต่ว่าหนูไปตรวจเยี่ยวว่าก็เยี่ยวสีม่วงว่าอันนี้ไม่รู้

เขาเพิ่งมาอยู่แค่ไม่ถึงเดือนนะมาอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหแต่พี่บอกโอ้ยพี่เมื่อกี้เดือดเหมือนกัน
ค่ะ นี่ภรรยาเจ้าของอู่บอกว่าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ

อีกหนึ่งคนที่เราไปคุยด้วยก็คือภรรยาของนายมนตรีนั่นแหละ
บอกว่าตนเองกับนายมนตรี

อยู่ที่จังหวัดตราดสักประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
เพราะสามีก็คือนายมนตรีมาฝึกงานทำสีรถยนต์ต่างนะคะ
และนิสัยส่วนตัวของสามีคือเป็นคนอารมณ์ร้อนนี่ไง
อารมณ์ร้อนแล้วยิ่งไปดื่มด้วยเป็นสิ่งร้าวสิ่งกระตุ้นเลยนะคะ
และที่สำคัญสามีเป็นคนชอบดื่มยาดองเป็นชีวิตจิตใจ

คือมันดำในตัวออกมาชอบด่าชอบบ่นภรรยา
แล้วบางครั้งทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ

แล้วคุณทนทำไมรู้ไหมคะภรรยาตอบนี่คือ
คำตอบที่คลาสสิกมากเลยสำหรับคนเป็นเมีย

ทนเพราะลูกไม่อยากให้ลูกกำพราพ่อ
ตอนนี้พี่บุ๊คภรรยาของนายมนตรีในท้องอีกคนหนึ่งนะคะ

ในท้องมีคนหนึ่ง ครับ มีอีกคนนึงค่ะ เริ่มมีปากเสียงก็อารมณ์ร้อน แล้วเมื่อคืนไม่กินเหล้าไปเยอะ ก็หนูก็ไม่รู้เพราะว่าหนูนอนนอนอยู่ในห้อง ก็มีมีแต่ว่าหนูนอน ทะเลาะกันป่ะ
โวยวายสงสัยจะเมา แต่ว่าหนูก็ไม่ได้เถียง
ก็ไม่พอเขาเริ่มมีปากเสียงเริ่มเครื่องรองเท้าใส่หนูก็โทรหาให้พ่อเขา

ที่เขาแบบยังไม่สิ้นฤทธิ์แรงเยอะจริง

นายจ้างก็ต้องโบกเลยบอกอยู่นิ่งเฉย

มนตรี มนตรีใช่ค่ะพี่บุ๊ค ความเมาแหละคุณ

นี่คือสภาพของคุณตอนที่คุณเมาแล้วคุณไม่ได้สติ

แล้วดูนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรนะคะ

ที่บอกว่าไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะปรากฏว่าไม่พบนะคะ

เดี๋ยวช่วงบ่ายจะให้ครอบครัวมารับตัวกลับไป
มนตรีถ้าเกิดกินเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าคุณจะเป็นแบบนี้
กินน้อยไหมหรือไม่กินเลยดีกว่าไหมนะคะ
ลูกก็เดือดร้อนด้วย นะฮะ